ชาวบ้านเขาบอกว่ามีอยู่บ้านหนึ่ง

ไม่พี่เบิร์ตมันมีเชื้อโรคด้วย นะอย่าลืมนะนกพิราบใครๆก็ กลัวโอ้ใช ใช่ เออเป็นอะไรนะไข้สมองอักเสบปะ เออ่ นี่แหละครับคุณ

นกพิราบเพียบเลยบินมาเกาะอยู่ตามหลังคาบ้านแล้ว
เบียงบ้านสายไฟแล้วก็บนพื้นถนน

ตะบนบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

ชาวบ้านบอกโอ้โหเจอกันทั้งกลิ่นสาบนก

กลิ่นฉุนกึ๊กเข้าจมูกเลย

ชาวบ้านเล่าบอกว่ามีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเป็นผู้หญิง

ตอนเช้าเนี่ยท่านจะไปให้อาหาร

ทั้งอาหารทั้งขี้อยู่ตรงนี้นะครับ
นกไม่กี่ตัวคราวนี้มาเป็นร้อยดิ
มาเป็นร้อยเดินบอกเธอเธอบ้านนี้มีอาหารค่ะ

มันมารวมตัวกัน อ่านอกจากนกแล้วยังมีหนูครับหนูมาทำไมอะ ใช่มันรู้
หนูมากินอาหารที่เหลือไงนกจิกไม่หมดนี่ครับ

และไอ้รังหนูนี้มันก็มาสร้างอยู่หน้าบ้านอาจารย์ท่านนั้นแหละ อ่า โอ้

มาคอยกินไงนกพิราบขอบคุณมากนะ

โอ้โหนอกจากนี้เนี่ยนะฮะ

ท่านภูมิในการคนนี้ว่าไงรู้ไหม

แล้วฉันก็ยืนโปรยอาหารอยู่ในรั้วบ้านฉัน

พอชาวบ้านกดดันหนักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

อาจารย์คนนั้นเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเป็นตั้งอาหารไว้ในบ้าน

เจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะครับพาไปดูบ้านของเธอ
มาดูมาดูนักข่าวมาดูบ้านฉันนี่มาดูบ้านฉัน
เธอเห็นบ้านฉันไหมว่าขี้นกเต็มหลังคาเลย

มันถูกขี้นกกัดกร่อนจนผูกพัง
โอ้โหเยอะจริง เปียกแฉะเปียกแฉะเปียกแฉะ
นะแล้วมันกัดกร่อนจนสังกษีพังนะคิดดูแล้วกัน
นะครับแล้วยังบอกอีกว่านะ
นกเนี่ยมันจะเข้าไปในหม้อ
หม้อแปลงอยู่แล้วหม้อแปลงไฟที่หน้าบ้าน
แล้วเคยไปบอกพอคนนี้พอว่ายังไงรู้ไหม
เธอก็ย้ายหม้อแปลงไฟฟ้าเธอเข้าไปอยู่ในบ้านดิ
พีคไหมผมบอกแล้วข่าวนี้พีค

ล่าสุดเทศบาลนครปากเกร็ดครับ
มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามหลังคาบ้าน
แล้วก็พื้นถนนนะครับเพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นแล้ว
แต่ยาฆ่าเชื้อมันจะมีฤทธิ์อยู่ได้สามวันห้าวันสามวันห้าวันอะนะ
นี่แหละครับโอ้โหบางบ้านบางบ้านย้ายบ้านหนีแล้วครับ

ส่วนการดำเนินคดีนะครับสามารถทำได้ตามพรบสาธารณสุขนะครับ
แต่ต้องแต่ต้องไปถ่ายภาพมาไปถ่ายภาพมาตอนอาจารย์คนนั้นให้อาหารนก
แม่ทำไมมันยากจังเวลาจะช่วยเหลือประชาชนเนี่ย
ขวัญเติมข้อมูลให้หน่อยนะคะคือทางด้านของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีของมมหิดลนะคะ
บอกว่าข่าวนี้พอมันเป็นข่าวออกมาคนก็เริ่มกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อโรคที่มันมากับนกพิราบ
เชื้อนี้เป็นโรคต่างก่อเกิดได้ง่ายถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปสูดดมไปสัมผัสมูลนกพิราบ
หายใจหรืออะไรเข้าไปหรือไปสัมผัสเชื้อราตัวนี้
หรือมันเกิดการฟุ้งกระจายลุกลามได้ไปถึงสมองเลยนะคะ
แล้วก็คนที่บอกว่ามีภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลย
แล้วก็อาจจะมีเชื้อตัวหนึ่งอีกตัวด้วยที่เขาเรียกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรีย
คาลาเมเดียเกิดอาการปอดบวมได้เช่นเดียวกัน
รวมไปถึงโรคอื่นที่ตามมาอีกเยอะเลย